เช้าข่าวชัดโซเชียลยังคงเกาะติดประเด็น
เรื่องของปฏิบัติการ สิบหก กุมภาพันธ์

อยู่ที่ประจำจุดของประตูห้าซึ่งถือ
เป็นประตูสำคัญที่อยู่ใกล้กุฏิดาวดึงด้วยนะครับ

ความคืบหน้าความเคลื่อนไหวที่ประตู๕

ความเคลื่อนไหวที่บริเวณประตู
ก็ยังเป็นไปด้วยความปกติค่ะ
แต่ล่าสุดมีการสับเปลี่ยนกำลังตำรวจนะคะ
โดยมีตำรวจเดินทางมา

อย่างที่เห็นในภาพอยู่ขณะนี้นะคะ

เข้ามาเพิ่มเติมบริเวณประตูห้า

เข้าไปจอดบริเวณตลาดค่ะ

และมีการสับเปลี่ยนกำลังเพิ่มเติมค่ะ

การปฏิบัติภารกิจตั้งแต่ช่วงเวลา
ประมาณหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ

เป็นภาพของประชาชนศิษยานุสิตค่ะ

เพื่อที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรมด้านใน
แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะไม่อนุญาตให้เข้าไปโดยอาศัยคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ของหัวหน้าคสช.นะคะทำให้

ถนนคลองแอลด้านหน้าประตูห้า
และทำการสวดมนต์นะคะ

ก็นั่งสวดมนต์กันมาประมาณ

ยืนสังเกตการณ์อยู่บริเวณ

เดี๋ยวจะให้กล้องจับภาพไปอีกทีนึงนะคะ

ก็เป็นจุดจอดรถถ่ายทอดสด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเช่นเดียวกันนะคะจะเห็นว่าบรรดาศิษยานุศิษย์
สังเกตได้ง่ายๆนะคะ ก็จะใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่หมวกนะคะ
นี่คือศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายที่เดินทางมา
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการถ่ายคลิปวีดีโอถ่ายภาพนิ่ง

ในส่วนของตำรวจนะคะก็ยังคงปักหลักอยู่บริเวณจุดเดิมค่ะ
นั่นก็คือปักหลักปักหลักปิดบริเวณประตูห้าและประตูหกนะคะ
โดยไม่อนุญาตให้คนที่อยู่ทางด้านใน ออกมาบริเวณด้านนอก
และไม่อนุญาตให้คนด้านนอกเข้าไปด้านในค่ะ
ส่วนภารกิจอื่นๆนะคะยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีต่อหรือไม่
เพราะขณะนี้นะคะในส่วนของพระนพพรรวมไปถึงพระสนิทวงศ์
คุณระพีพันธ์คะสังเกตจากที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ในส่วนของศิษยานุสิตมีจำนวนเท่านั้นและน่าจะมีมากขึ้นกว่านั้นไหมคะ?
ยังคง เห็นเดิน ทางมา เพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ มาสมทบ เพิ่มเติม ไหมคะ
แต่จะมาในลักษณะเดินมาหนึ่งคนสองคนค่ะไม่มีมากกว่านี้แล้วนะคะ
บางส่วนก็จะเป็นในส่วนที่เดินทางไป รับประทานอาหารบริเวณโรงอาหารครับ
ซึ่งอยู่ข้างกับวัดนะคะแล้วก็เดินทางกลับเข้ามา
ในส่วนของ ศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมา จากด้านนอกไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นสิทธิ์ที่ไม่ได้เข้าไปด้านในแล้วพักอยู่บริเวณด้านนอกซะส่วนใหญ่ค่ะ
โดยรวมถือว่า ด้วย ความสงบเรียบร้อยใช่ไหมฮะโดย รวมยังเป็น ไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะ
ก็จะมีแค่บางช่วงบางตอนค่ะที่ประชาชนหรือว่าศิษยานุศิษย์ที่เขาต้องการใช้ถนนครับ
อย่างเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็จะมีในส่วนของผู้ปกครองนะคะ
ที่ต้องการพาบุตรหลานเนี่ยไปโรงเรียนแล้วขับรถผ่านมาทางนี้
ทางตำรวจก็ไม่ อนุญาตให้ผ่านไปก็มีการปะทะคารมกันเล็กๆน้อยๆนะคะอืม
แต่สุดท้ายทางประชาชนก็ยอมที่จะไปใช้เส้นทางอื่นนะคะ
เพราะว่าในส่วนของตำรวจเองก็ใช้วิธีการเจรจาด้วยความสุภาพและละมุนละม่อมค่ะ
ขอบคุณคุณระพีพันธ์นะฮะถือว่าเป็นจุดปักหลักของเจ้าหน้าที่นะฮะ

แล้วก็เป็นจุดปักหลักของศิษยานุสิต